ในเช้าวันนี้พาคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศ
ที่บริเวณมณฑลท้องพิธีท้องสนามหลวง
ซึ่งตอนนี้เองเต็มไปด้วยประชาชนจากทุกทั่วสารทิศเดินทางมา
เพื่อชมความสง่างามและสมพระเกียรติของพระเมรุมาตร

สำหรับใครที่จะเดินมาพื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองใดของเรา
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงนะครับทำให้ท้องฟ้าในตอนกลางวันนั้น
แดดอาจจะแรงเป็นพิเศษท้องฟ้าโปร่ง
ถึงแม้ว่าตอนเช้าตอนค่ำอากาศจะเย็นสบาย
ดังนั้นใครที่เดินทางมาคงต้องพกอุปกรณ์กันแดดด้วยนะครับ
อุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ประมาณต่ำสุดยี่สิบสององศาสูงสุดสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียต
แต่ว่าในช่วงวันเสาร์อาทิตย์อุณหภูมิสูงสุดจะพุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามองศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่อื่นจะได้รับอิทธิพลจากปัจจัย
เรื่องของสภาพอากาศอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันดีครับ
เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือนะครับก่อนหน้านี้หลายจุด
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาคมีฝนโปรยปลายลงมา
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
พื้นราบต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ตามยอดดอยก็ตอนนี้เป็นเลขตัวเดียวแล้วนะครับ
ภาคอีสานเนี่ยนะครับยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับอากาศจะเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบหกองศาสูงสุดอยู่ที่สามสิบเอ็ดองศาเซลเซียต
ภาคกลางเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่องไปถึงวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับจะมีหมอกในตอนเช้านะครับ
และที่สำคัญอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาครับสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็จะมีหมอกในตอนเช้านะครับ
รวมไปถึงอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งสาม องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับยังคงมีฝนตกตลอดช่วงเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
หลังจากนี้ก็จะค่อยเคลื่อนจากบริเวณทางตอนล่างขึ้นมาตอนกลางแล้วก็ตอนบนตามลำดับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วน
ภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับพบว่าโอกาสการเกิดฝนนั้นยังคงตกตลอดช่วงอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งด้วย
แต่ว่าทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรจุดที่ห่างออกไปจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลหลังจากนี้ก็จะต้องระวังหน่อย
ต้นสัปดาห์ก็จะเริ่มเกิดหมอกขึ้นเช่นเดียวกันอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากความยิ่งใหญ่ของพระเมลุมาตรแล้วด้านหลังผมคือพระที่นั่งทรงธรรม
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ใครก็ตามแต่ที่มาที่นี่คงต้องเข้าไปเยี่ยมชม
เพราะว่าภายในมีการจัดแสดงงานวิจิตศิลป์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าให้กับประชาชนได้รับทราบข้อมูลผ่านความสวยงามของภาพวาดนะครับ
และนอกจากนี้เองร้านด้านหลังผมทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาต่อเนื่องไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีการจัดแสดงโขนในเรื่องราวต่างๆให้กับประชาชนได้เข้าชมด้วย
เน้นย้ำนะครับสำหรับใครที่จะมาชมงานเทศกาลในครั้งนี้ก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎที่มีการประกาศอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป